รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
วันนี้วันโยคะสากลนะคะต้องมาออกกำลังกายกันหน่อยค่ะ

เวลามันออกกำลังกายแล้วปอดมันรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายดีอะค่ะ
เหมือนหายใจเต็มปอดนะคะโอ้ยคุณผู้ชมแต่ที่ต้องมาแต่เช้าแบบนี้
เพราะไม่รู้เหมือนกันว่าฝนเขาจะมาเมื่อไหร่นะแต่โดยสรุปรวมวันนี้
สภาพอากาศฝนน้อยเหลือเกินแต่อากาศมันร้อนจริงจริงนะคะ
จะเห็นว่าช่วงเช้านี้นี่นี่ตรงเนี้ยว้ายโอ้โห
แดงเถือกเลยค่ะนี่คืออากาศร้อนมากกว่าสามสิบห้าองศาเซลเซียสนะคะ
และเป็นลักษณะของการร้อนอบอ้าวเมื่อวานร้อนเท่าไหร่
วันนี้ลักษณะคล้ายคล้ายกันเลยส่วนฝนมีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้นไหม
จากภาพถ่ายดาวเทียมตรงนี้ค่ะจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนที่เล็กน้อย
เป็นฝนแบบเหมือนละอองฝนนะคะปุ๊กปุ๊กเป๊กเป๊กปุ๊กปุ๊กเป๊กเป๊กมีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้นแถวแถวภาคเหนือ
แถวจังหวัดน่านแถวจังหวัดอุตรดิตถ์ส่วนภาคใต้ตอนบน
เพชรบุรีมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะนอกจากนี้สมุทรสาครสมุทรสงคราม
ก็จะมีฝนในช่วงเช้านี้เช่นเดียวกันค่ะวันนี้ที่ฝนน้อยเพราะปัจจัยลดลงทุกอย่างเลย
ไม่ว่าจะเป็นร่องฝนก่อนหน้านี้ร่องฝนตัวแอลเนี่ยเขาเคยอยู่ประชิดภาคเหนือของประเทศไทย
แต่ณวันนี้ถอยร่นกลับไปหายไปค่อยๆหายไปหลังจากที่อยู่กับเรามายาวนานประมาณสองสัปดาห์
อกจากนี้ค่ะลมมรสุมประจำฤดูค่ะก่อนหน้านี้เขากำลังแรงมาก
พัดพาเอาความชื้นพัดใหญ่เลยเกิดฝนเต็มที่เลยในประเทศไทยในสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ฝนตกไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสักประมาณ สองสาม วัน
ฝนจะลดลงเพราะว่าเขาอ่อนกำลังช่วงเวลาที่จะเกิดฝนจะเห็นว่าเช้านี้ที่เป็นสีเทานี่คือไม่ปรากฏเมฆฝนเลยนะคะ
ฝนจะเริ่มเกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามค่ะตกเบาๆมาไวไปไวค่ะ
เน้นช่วงทางตะวันตกของประเทศไทยนะคะก็คือช่วงรับลมนั่นเอง
อาจจะเป็นภาคเหนือลากยาวจนมาถึงภาคใต้ตอนกลางนอกจากนี้จะเห็นว่าโอ้มีฝนนิดนึงนะ
แถวแถวภาคตะวันออกส่วนช่วงเย็นเย็นจนถึงค่ำ
กรุงเทพมหานครก็มีโอกาสเกิดฝนได้เช่นเดียวกันโอ้ยชาวกรุงเทพเอ๋ย
เดินทางไปไหนมาไหนไปทำงานพกร่มไปด้วยนะคะเดี๋ยวฝนจะตกช่วงเย็นนี้
ส่วนคลื่นค่ะทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทยเหมาะจังเลยช่วงนี้
ท่องเที่ยวก็ได้เดินเรือก็ได้นะคะแม้ว่าจะเห็นกลุ่มสีน้ำเงินตรงนี้
แต่ว่าไม่เข้มเท่าไหร่แสดงว่าคลื่นไม่ค่อยสูงนะคะ
ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนี่คือความจริง
ไม่ได้เป็นสุภาษิตให้กำลังใจอะไรใดนะคะแต่นี่คือความจริงค่ะ
ฟ้าหลังฝนมันสวยงามแบบนี้เพราะว่าที่หมู่บ้านอีต่องตำบลปิล็อก
อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีพอฝนตกลงมาแล้วก็หายไป
กลายเป็นหมอกค่ะที่นี่ได้รับฉายาว่าเป็นเมืองในหมอก
เป็นไฮไลท์ของการท่องเที่ยวฤดูฝนของจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะ
แหมเห็นแล้วแบบนี้อยากไปจังเลยนอกจากทะเลหมอกแล้ว
ที่อำเภอทองผาภูมิมีน้ำตกจักกระดิ่น นี่สวยนะ
ช่วงนี้หน้าฝนด้วยไงน้ำเต็มที่เลยไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาเนี่ย
สวยค่ะ แต่หากไม่ชอบเที่ยวเขา ไปทะเลกับเราก็ได้นะ
ไปดูวานบรูด้ากันป่ะ นี่วานบรูด้าค่ะ
เขาออกมาปรากฏโฉมแบบแม่กับลูกเลยที่ปากอ่าวแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ใกล้ขนาดที่เรือนำเที่ยวพอเขาออกไปเนี่ยมันประชิดมากเลยค่ะ
แต่อย่างใดนี่คือภาพที่นักท่องเที่ยวถ่ายไว้ได้ดูสิ
ไม่ต้องใช้กล้องซูมอะไรแต่อย่างใดคือใกล้มากเขามาทำอะไร
เขามาอ้าปากกินปลาค่ะอยู่แถวปากน้ำเนี่ยปลาเยอะนะคะ
ใครที่โชคดีนะไปช่วงนี้อาจจะเจอเขาก็ได้สองแม่ลูกวานบรูด้าค่ะ